ตกอกตกใจคุณพระแฟนก็ยังไม่มีเป็นแม่ได้ยังไง
ไม่ได้ท้องคุณผู้ชมแต่ว่าจะเป็นแม่ได้ยังไงติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ
เขาประกาศข่าวดีเลยนะว่าอีกประมาณสักสามเดือนนะ

ใช่เตรียมขึ้นแท่นสถานะคุณแม่ค่ะ

แตงโมรับอุปการะลูกสาวบุญธรรม
เพื่อเติมเต็มให้กับชีวิตของตัวเองตามความตั้งใจเดิม
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าหลังจากนี้
เธอเองจะต้องทำงานในวงการให้หนักมากขึ้น
เพราะว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวบุญธรรมแล้วก็แม่ของเด็กด้วย

จะเกิดปัญหาตามมาภายหลังค่ะ
อีกประมาณสามเดือนลูกบุญธรรมก็จะมาแล้วค่ะ
เราก็ตั้งใจที่จะต้องเลี้ยงลูกแล้ว

คือเราจะรับเลี้ยงดูเขาเลยใช่ค่ะให้มาอยู่กับเรา

อย่างที่หลายคนรู้นะคะว่าอยากมีลูกมาก
แล้วก็อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้เราไม่ได้มีลูก
เพราะว่าสามีก็ไม่มี
แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มเรา
ว่าคนสนิทเราเนี่ยมีน้อง
ทุกวันนี้ก็คิดทุกบาททุกสตางค์ว่า
เงินก้อนนี้จะเป็นส่วนไหนของบ้านที่จะต้องต่อเติมเพื่อลูกค่ะ
โมเชื่อว่าโมมีความพร้อมมาตั้งนานแล้ว

จริงแล้วเราก็จะอธิบายไปตามความเป็นจริงค่ะ
พ่อก็เตรียมตัวเหอะหลานเต็มที่แล้วค่ะ
ทุกคนในบ้านคือแบบพยายามจัดแจงทำตัวแบบเหมือนเหมือนหลานจะมาพรุ่งนี้ค่ะ
ในส่วนของข่าวลือจากผู้ไม่หวังดีนะครับ
ปล่อยข่าวมาว่าเธอถึงขั้นเอ่ยปากด้วยว่าเกลียดโตโนภาคิน
สาวแตงโมย้ำชัดเลยนะคะว่าเธอไม่เคยพูดจาแบบนั้นเด็ดขาดค่ะ
แล้วก็ไม่ได้โกรธเคืองคนกุข่าวนี้ด้วย
เพราะถือว่าเป็นวัฒจักรของข่าวบันเทิง
แถมยังมองโลกในแง่ดีด้วยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอก็เจอกระแสข่าวหนักกว่านี้

รู้สึกโกรธไหมคะกับคนที่เขียนหรืออะไรอย่างนี้
โกรธเลยค่ะโมเข้าใจว่ามันเป็นกลไกของวัฒนาจักรของข่าวนะคะ
แล้วก็แค่อยากจะชี้แจงถึงความเป็นจริงเท่านั้นเอง
ตอนนี้ยังไม่ได้กระทบนะคะเพราะว่าออกมาอธิบายเร็ว
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ออกมาอธิบายเลยเนี่ย
อาจจะกระทบไปถึงคนที่ได้รับสาร
ทุกคนอาจจะคิดว่าโมแบบเป็นคนที่
เกลียด แค้นชิงชังมีความอาฆาตแค้นในใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตอนนี้รู้สึกว่ามันซากว่าแต่ก่อนเยอะเลย
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ ขยับทำอะไรก็ผิดไปตลอดเลยอะไร
แต่ว่าทุกวันนี้ชีวิตสบายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ